นี่ก็ ดัง ก็มีสามีสามคนสี่คน อะคุณแอนใช่

มันเลยละครมันเลยค่อนข้างจะดังทุกเรื่อง
เป็นโชคของเราไปแล้วก็ได้แต่บทที่แบบ
พอบทยากๆก็โยนมาให้แอนเลยไง คิด อืม

แรงเงาก็โอ้โหอันนี้ก็โคตรจะดัง ครับ

แต่ว่าไม่ไม่ dark เท่าไอ้เจ้าตัวนี้ไอ้เจ้าสองนาลีอะไรเงี้ย

เรื่องแรกเคนก็มาแบบว่าหน้าตาสิวเขอะ
แบบวัยรุ่นแบบไม่ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยเป็น

แต่ก่อนเขาเป็นเด็กเหมือนโดนบังคับให้มาเล่นละครอะ ครับ
เหมือนแบบเขาแบบหน้าบึ้งๆไม่ไม่ไม่อยากคุยไม่คุยอะไร

อยู่ไปอยู่มาก็นางก็เป็นของนางอย่างนี้แหละ
อุ้มรัก กับเคนธีรเดชอีกเช่น เดียวกัน เรื่องแรกคุณเคมีกันเข้ากันมากคุณแดงเคยให้สัมภาษณ์อุ้มรักใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ว่าถ้านางเอกกับพระเอกเคมีเข้ากันเนี่ยละครมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จเกือบร้อย เปอร์เซ็นต์ ใช่
แอนเชื่อทฤษฎีนี้นะ ถ้ามันมีความแบบ เคมีต่อกันน่ะ ค่ะ อืมอืม
คือมันไม่ใช่ มันจะเป็นความพิเศษบางอย่างที่มองกันแล้วมันปิ้งปังปิ้งปังปิ้งปังอะไรเงี้ย
คือคนดูแล้วเขาเชื่อมไปกับเราอะนึกออกไหมเอออะไรเงี้ยคือมันต้องต้องหาจังหวะนี้ให้เจอใช่ใช่ ใช่
ถ้าคู่ไหนหาได้ก็ก็จะกลายเป็นคู่คู่ขวัญไง ในสมัยนั้น ครับ

บางคนเป็นคู่จริงเลยแต่ของแอน กับเคน นี่เหมือนขั้วลบกับขั้วลบอย่างณเดชน์ยาย่ามากับคิมนะ
คือหมายความว่าเป็นคนแบบ นิสัยไม่ดีก็ไม่ดีเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อเหรอ
คือเป็นคนแบบแบบปะทะออกกันอะเวลามีปัญหาอะไรจะตีกันอะไรเงี้ย
คืออยู่กันไม่ได้ไม่สามารถเป็นสามีแอนได้
ไม่ใช่หยินหยางใช่ไหมคือหยางก็หยางใช่ไหม ใช่อะไร
เงี้ยคือแบบตีกันตลอดอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบว่าเออ

เขาเป็นคนไม่ไม่ได้แบบเอ้ยจะมาแกล้งอะไรเขาแบบอะไร

เราเดินเข้าไปเขายืนอยู่แล้วเราเอาเท้าถีบเขาตกน้ำ
เขาก็ขำใส่เราอย่างเงี้ยแต่กับเคนเขาไม่ได้
เขาจะแบบไม่ได้อย่ามาเล่นอะไรไร้สาระกับเขาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย

คุณแอนว่าทั้งสองคนแอนกับเคนน่ะ
อะไรอะไรที่มันทำให้เราเป็นคู่ขวัญ

เราเชื่อใจกัน บางทีเวลาจะเล่นอะไร ทำให้ดี

เราไม่มีเราไม่มีต้องมานั่งระวังอะไร
มันไปตามเรื่องเราไม่ถือสากันอะ

มันคือความเป็นธรรมชาติไหม ผมเรียกอย่างนั้น ได้ใช่ไหมเออมันมันมัน
ใช่ มันเป็นความเป็นธรรมชาติ มันเป็นความโชคดี
เหมือนเรามีเพื่อนเราก็จะชอบสนิทกับเพื่อนคนนี้

เมื่อบังเอิญเนี่ยมันมีอะไรที่มันคลิกกันอยู่

ปลอมมันก็จับได้ ใช่อะไรอย่างเงี้ย ก็ด่า ด่าด่าค่ะด่า ก็ด่าก็บอกเฮ้ยไม่ได้ สิอย่ามา ทำนิสัยอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย จริงเหรอ ด่ามะเวลาเล่นปลอมเนี่ยเธอมันปลอมมาก เหรอคุณด่าพระเอกด้วยนะ เป็นนางเอกที่ด่าพระเอกเออน่ารักนะ